วันนี้นะคะข่าวกีฬาวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีมาครบถ้วน
โดยเฉพาะการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียที่ต้นปีหน้านี้เราก็จะเปิดฉากกันแหละ
ใช่ครับอีกไม่กี่วันนะครับวันที่แปดมกราคม
ได้ดูเกมแรกของทีมชาติไทยแต่ว่ายังมีปัญหาเพิ่มเติมเจ็บไปห้าคนนะครับ

จะมีที่ตาทรอักษรศรีที่ เป็นตัวหลักจากชุดซีเกมเพียงคนเดียว ค่ะ
ซึ่งนิชิโนเนี่ยเตรียมแผนเติมไว้แล้วนะครับ
ก็จะโยกผู้เล่นตำแหน่งกองกลางอย่างสรวิทย์พันทองที่เล่นริมเส้นกับเมืองทอง
รวมถึงอิริฟานดอเลาะนะครับเด็กวัยสิบแปดย่างสิบเก้า
จากบุรีรามยูเนเต็ดมาเสริมตำแหน่งนี้
แต่ก็ต้องดูนะครับในช่วงการฝึกซ้อมเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยทั้งคู่จะปรับตัว
ในการเล่นแบ็คซ้ายได้ดีและเข้ากับแผนการเล่นของนิชิโนแค่ไหนครับ
ก็ยังมีเวลาในการฝึกซ้อมเพราะว่าเกมแรกที่เราจะลงแข่งขันเจอกับบาเรน
วันที่ แปด มกราคม เดี๋ยววันที่หนึ่งก็จะเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ส่วนพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเขาก็ออกมาบอกนะคะว่า
ต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาเกียระนิชิโนก็น่าจะมีขึ้นก่อน
คือตามหลักแล้วก็จะต้องดำเนินกระบวนการให้แล้วเสร็จ
ซึ่งก็คาดการณ์ว่ากระบวนการเซ็นสัญญาไม่น่าจะมีปัญหาอะไร

จะมีผลกระทบต่อการต่อสัญญาหรือเปล่า
นายกสมาคมก็บอกนะคะว่าไม่มีผล
เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการเซ็นสัญญา
การวัดผลของการเซ็นสัญญาของนิชิโนเนี่ย
จะเริ่มวัดผลจากผลงาน สอง ปีหลังจากนี้ค่ะ
นั่นก็แสดงว่า รายการหลังจากนี้ไปเนี่ย
คืออย่าไปอย่าไปอย่าไปกดดันมากในการเชียร์นะครับ
เราก็ดูกันไปนะครับแล้วก็คงจะได้เห็นทีมชาติไทย
หรือการสร้างทีมแบบจริงจังนะครับ
ซึ่งบอกว่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการพาทีมของตัวเอง
ลุ้นไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
เป็นนักเตะที่น่าจับตามองของทีมชาติไทย
เป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์และเป็นอนาคตของวงการฟุตบอลไทย
แล้วก็ยังทำประตูให้กับทีมชาตินะครับ
ชุดใหญ่ศึกเอเชียนคลับได้ด้วยนะครับในรอบสิบหกทีมที่เจอกับจีน
แล้วก็มีประสบการณ์ในการลงเล่นนะครับ

ส่วนคนอื่นครับที่น่าจับตามองนะครับในสายเราเนี่ยอิรักเนี่ยเป็นทางมูรักซูเบนะครับ
กองหน้านะครับของทางออสเตรเลีย
แล้วก็มีทาง อัลฮัสซันตูเร่ศูนย์หน้าเชื้อสายกิเนียวัยสิบเก้าปี
แล้วก็ของบาเรนเนี่ยมีทางโมฮาเมดอัลฮัตวานะครับก็เป็นกองหน้าเหมือนกัน
ก็เป็นรายการที่ลุ้นเพื่อได้โคต้าไปแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ซึ่งทีมประเทศไทยเป็นเจ้าภาพด้วย
ทั้งสามเกมในรอบแบ่งกลุ่มนะคะก็จะแข่งขันกันที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะ
แข่งขันเวลาเดียวกันหมดคือเวลา สองทุ่มสิบห้านาที
เกมแรก แปด มกราคมค่ะ ไทยก็จะเจอกับบาเรนก่อนนะคะ
ต่อด้วย สิบเอ็ด มกราคมเจอกับออสเตรเลีย
เกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม สิบสี่ มกราคมเจอกับอิรัก
คัดเอา สาม ทีมไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ก็คาดหวังว่าเราอาจจะมีโอกาสนะ
คราวนี้เรามาดูกันนะครับก็คัดเลือกนะครับ